รายเดอร์ช่วงนี้งานเยอะงานชุก
เวลากินข้าวมีแป๊บเดียวแวะบ้านกินข้าวหน่อย

อีกแล้วออกมาปั๊บรถไปแล้ว

เรื่องนี้เกิดขึ้นคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทุ่มครึ่งแถวถนนรัฐกาลซอยสองนะครับ
นายสุนฮานกูเสงนะครับเขาเป็นรายเดอร์
แวะมากินที่บ้านแวะมากินข้าวที่บ้านแป๊บเดียว

เสียบกุญแจคาไว้เสี้ยววินาทีครับ
ออกมาดูรถฉันหายไปแล้วนะฮะ
ตำรวจหาดใหญ่ใช้เวลาไม่นานนะครับ
เพราะว่ามีกล้องจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ก็เลยตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีอยู่แถวนั้นแหละ
ให้การบอกว่าโอ้อยากจะได้รถไปใช้นะ
ก็เดินมาเห็นรถจอดอยู่แล้วเสียบกุญแจทิ้งไว้
แหมมันก็ลังเลลังเลอยู่นะลังเลลังเลอยู่นะครับ
แต่เอาแหละเอาแหละเพราะอยากได้นะครับ
ส่วนรถก็ขี่ไปซ่อนไว้ป่าละเมาะก่อนนะครับ
แถวซอยคึกฤทธิ์ถนนคึกฤทธิ์ซอยเจ็ด
ซุนฮานนะครับรายเดอร์บอกจะหายแวบเลยพี่นะ

ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญของเขา
เพราะนี่แหละคือเครื่องมือทำมาหากินของรายเดอร์
ขอบคุณตำรวจจริงที่ตามรถกลับคืนมาได้ครับ
นะครับเหมือนประสบการณ์โดยตรง ซึ่งในขณะที่เขาเอารถไปเนี่ยผมอาจจะอยู่ห่างจากรถประมาณไม่ถึงสิบเมตรรู้สึกได้มันอยู่ประมาณเพราะว่าเข้าไปในบ้านแค่นั้นเองแต่คือมันเร็วมาก คือนั่นแหละครับอยากจะฝากไว้ว่ากุญแจอย่าอย่าอย่าเผลอเลยทีเดียว
ลืมอะไรลืมลืมได้นะครับแต่อย่าลืมกุญแจไว้ที่รถครับ